นะคะอ่าเรื่องท่องเที่ยวกันหน่อยดีกว่านะคะ
สงกรานดิฉันว่าหลายท่านก็เตรียมตัวไปท่องเที่ยวกัน
อยากชวนไปดูนะคะจราเข้ที่อุบลราชธานี
เขามีเซลปค่ะที่สวนสัตว์นี้
เจ้าบอยนะคะเจ้าบอยที่สวนสัตว์อุบล
แต่ว่าถ้าไปเนี่ยมันย้ายที่แล้วนะคะ
ย้ายไปอยู่อีกจุดหนึ่งของสวนสัตว์แล้วดูตอนย้ายคุณผู้ชม
เพราะว่าเจ้าบอยนี่มันตัวใหญ่มากจริงจริงอายุสามสิบเก้าปีอ่
ดูความยาว คน กี่ คนเนี่ย น้ำหนักหกร้อยสิบกิโลกรัมอะ โอ้โห กี่เมตรแล้ว นะ
ยาวสี่เมตรเก้าสิบเซนเกือบห้าเมตรอะ เนี่ยเนี่ย โอ้โห
กี่คนที่ต้องไปแบกกันนะคะจราเข้น้ำจืดตัวนี้นะคะ
คือเอาเป็นว่า ห้า เมตรของมันเนี่ยถ้าเทียบง่ายๆว่า
ว่าขนาดไหนนะก็คือความสูงของสะพานลอยอะ โอ้โห
ขนาดนั้นเลยคุณนัทพงศ์ห้าเมตรเนี่ยแล้วคนจริงจริง
คนย้ายย้ายบ่อเนี่ยก็ต้องแบบนี้เลยนะคะ
เพราะว่าบ่อมันอยู่ไกลไปประมาณกิโลครึ่งก็ต้องไปอย่างนี้ค่ะ
กระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บไปพร้อมกัน
ประมาณยี่สิบคนได้มั้งนะคะยี่สิบสองคน
ทุลักทุเลจริงนะคะนี่คือการย้ายจราเข้
ที่ตัวใหญ่มากมากนะคะแล้วเดี๋ยวดูตอนมันลงบ่อนะคะ
บ่อใหม่ของเจ้าบอยอยู่ที่โซนแสดงจราเข้
ก่อนหน้านี้อยู่อาณาจักรดงเจ้าป่าอะนี่กำลังจะลงบ่อใหม่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมก็แกะออกนะเพราะปากต้องมัดนะ
ปากไม่มัดไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พอแกะเสร็จออกมาแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะปล่อยให้เจ้าบอยเนี่ย
ลงบ่อนี่ค่ะยังปิดตาอยู่นะคะ จะเซอร์ไพรส์หรือยังไงนะคะ
ปิดตาปิดตาปิดตาแล้วก็คลานลงไป นี่แหละค่ะ ครับ
พอถึงจุดหมายแล้วถึงดึงผ้าปิดตาออก น้ำใสจังเลยบอยเอ้ย
บ่อใหม่ค่ะใครไปอยากจะไปเจอกับเจ้าบอยนะคะ
ก็ไปยนต์โฉมกันได้บ่อใหม่ของเขานะคะอยู่ที่เอ่อ
โซนแสดงจราเข้ ซึ่งอันนี้ถือว่าโอโถงนะ ครับ อืม
เหมือนกับอยู่จากคอนโดก็ไปอยู่บ้านเดี่ยวอะไรทำนองนี้
นครสวรรค์ก็สู้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ดูดูภาพกันอีกสักทีหนึ่งนะคะ
การเคลื่อนย้ายเจ้าบอยที่เล่นเอาคน ยี่สิบสอง คนหอบทีเดียว